อันนี้เป็นที่เก็บของบนรถใช่ไหมคะที่

เกิดขึ้นกับนักศึกษาอายุ สิบแปด ปี
ที่ถูกประตูรถเมย์อัตโนมัตินะคะ

เหตุการณ์นี้ทำให้น้องเนี่ยนะคะโดนอ่า

นิ้วมือเนี่ยนะคะขาดไปหนึ่งข้อเลยค่ะ

เกิดขึ้นที่พระประแดงในจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจเองเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ติดตามตัวคนขับรถเนี่ย

นักศึกษาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

เมื่อเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย

คือบอกว่านั่งรถเมคันดังกล่าว

หลังจากตัวเขาแล้วก็เพื่อนสาว

ทีนี้พอใกล้ถึงสามแยกพระประแดง

แล้วก็เดินไปกดกริ่งเพื่อที่จะลงป้า
บริเวณสามแยกพระประแดง ขณะที่ประตูรถอัตโนมัติเนี่ย
เปิดอยู่นะคะแต่ว่ารถเนี่ยยังจอดไม่สนิท
กระเป๋ารถเมย์กระเป๋าเก็บค่าโดยสารซึ่งเป็นผู้หญิงผอมสูงผมยาว
ก็เลยบอกให้น้องเขาเนี่ยแล้วก็เพื่อนสาวเนี่ยรีบลง
ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มือของน้องไปจับบริเวณขอบประตูทางลง
จากนั้นประตูปิดแล้วก็หนีบเข้าที่นิ้วนางข้างซ้าย
จนขาดไปหนึ่งข้อค่ะเนี่ยนะคะแบบนี้
หลังเกิดเหตุน้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลพระประแดงค่ะ
แพทย์ก็เย็บไปหกเข็ม น้องบอกว่าต้องการให้ตำรวจติดตามคนขับรถ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ
บริเวณท่าปล่อยรถสาย แปดสิบสอง ท่าน้ำพระประแดง
ไปเช็คเวลาตามที่ผู้เสียหายแจ้งไว้ว่ามีรถคันไหนที่วิ่งมาช่วงเวลาเกิดเหตุ
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงจะ